ใจเย็นนะรอแป๊บหนึ่ง ใช่ตามนี้คุณผู้ชมก็คือจะช่วยเหลือเยียวยาในสามหมวดก่อนก็คือมีทั้งก่อสร้างที่
แรมบริการร้านอาหารแล้วก็สถานบันเทิงแล้วก็นันทนาการนะคะ ก็จะทำการจ่ายให้กับลูกจ้างในระบบประกันสังคม สองพัน บาทต่อคนนะ
และนายจ้างในระบบประกันสังคมตามจำนวนลูกจ้าง สามพัน บาทต่อคนไม่เกิน สองร้อย คน
ก็อย่างที่คุณชิสาบอกแจกหกจังหวัดก่อนส่วนจังหวัดอื่นค่อยตามมาเนาะ

แล้วก็ท่านนายกเองบอกอีกนะว่าเป็นห่วงนะในวันนี้ก็คือเรื่องของร้านอาหาร
โดยเฉพาะร้านอาหารรายย่อยที่คนปกติค่อนข้างระมัดระวังเรื่องของโควิดระบาดอยู่แล้ว

ทีนี้ทำยังไงดีที่จะช่วยร้านอาหาร
นายกบอกว่าได้ขอความร่วมมือไปยังสมาคมก่อสร้างกับผู้ประกอบการร้านอาหารต่าง
เพื่ออะไรเพื่อประกอบอาหารและจัดส่งไปยังสถานประกอบการและแคมป์คนงานต่างๆที่โดนปิดไปไง
เขาจะได้มีอาหารทานกัน
แล้วตอนนี้นะทางกรุงเทพมหานครรับเรื่องไปแล้ว
แต่ก็แน่นอนล่ะค่ะว่าไม่ว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นมันก็จะมีทั้งคนที่รับได้รับไม่ได้
สบายใจไม่สบายใจพอใจไม่พอใจต้องมีกันหมด
แต่ว่ารัฐบาลเองก็ออกมาบอกว่าจำเป็นจะต้องจัดการและบริหารให้รอบครอบรัดกลุ่ม
เดี๋ยวจะมีการประชุมกันต่อเนื่องนะคะ
ยังไงประเด็นข่าวสำคัญเหล่านี้ติดตามได้กับไทยรัฐทีวีอยู่แล้ว
ไม่ได้มีเฉพาะแต่ในกรุงเทพนะสถานการณ์ของโควิดในต่างจังหวัดเราเองก็ต้องติดตามเหมือนกัน
อย่างที่จังหวัดระยองนะครับสถานการณ์เป็นอย่างไรไปติดตามกันบ้างนะครับ

เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังแบบนี้ฮะว่าทางผู้ว่าราชการจังหวัดระยองนะครับ
เขาได้เปิดเผยถึงยอดผู้ติดเชื้อโควิดสิบเก้ารายใหม่เนี่ย
ในพื้นที่ในจังหวัดเขานะห้าสิบสองรายครับ

นอกจากนี้ยังมีคนต่างจังหวัดเข้ามารักษาตัวอีกสิบรายนะ
โดยมีความเชื่อมโยงกับผู้ติดเชื้อก่อนหน้านี้
ซึ่งเป็นบุคลากรในครอบครัวและเพื่อนร่วมงานที่ไปในพื้นที่เสี่ยงจนได้รับเชื้อดังกล่าว
ทั้งนี้ฝ่ายภาครัฐเขาไม่ได้นิ่งนอนใจนะ
มีฝ่ายปกครองทหารครับ
เขาได้นำรั้วลวดหนามไปปิดล้อมแคมป์แรงงานต่างด้าว
ซึ่งเป็นกลุ่มแรงงานที่อาศัยอยู่หลายร้อยคนเลยคุณผู้ชม
และพบว่ามีผู้ติดเชื้อภายในแคมป์ดังกล่าวด้วยนะ
ใช่นะอันนี้คือที่จังหวัดระยองนะ

ราชการจังหวัดสระแก้วมีคำสั่งให้ตั้งจุดตรวจบนถนนสายหลักที่มุ่งหน้าเข้าทางจังหวัดเพื่อเป็นการคัดกรองคนที่เดินทางมาจากพื้นที่สีแดงเข้มสิบจังหวัด ทุกคนเนี่ยจะต้องลงจากรถมาตรวจวัดอุณหภูมิแล้วก็บอกจุดหมายปลายทางด้วยว่าเราจะไปที่ไหน

พอไปถึงพื้นที่นั่นแล้วเนี่ยไม่อนุญาตให้กลับเข้าบ้านพักได้นะต้องกักตัวก่อนสิบสี่วันตามสถานที่ที่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเขากำหนดเอาไว้
ขณะเดียวกันคุณผู้ชมตอนนี้ที่สระแก้วเขาก็ปิดโรงเรียนไปแล้วยี่สิบหกแห่งจากทั้งหมดห้าร้อยสิบแห่งในพื้นที่เก้าอำเภอนะคะเพราะอะไรมีเด็กนักเรียนคุณครูเนี่ยติดเชื้อแล้วสิบรายคุณชนะ

ลงใต้ไปยังปัตตานีครับพบผู้เสียชีวิตรายใหม่อันนี้ต้องติดตามนะเป็นผู้เสียชีวิตรายใหม่
จากสายพันธุ์แอฟริกาหนึ่งศพโดยเป็นเพศชายอายุห้าสิบห้าปีเป็นชาวตำบลเขาตูมอำเภอยะรังครับคือเมื่อวานนี้เนี่ยยอดผู้ติดเชื้อเพิ่มเนี่ยเพิ่มอีกถึงหนึ่งร้อยคนทำให้โรงพยาบาลปัตตานีโอ้โห งานเข้าอย่างแรงเลยนะครับต้องคัดกรองกลุ่มเสี่ยงสูงอย่างเร่งด่วนเพราะว่าประชาชนนะครับมีผลเป็นบวกอีกหลายคนเลยอะ ทีนี้มีคำสั่งเลยแหละว่าปิดหมู่
บ้านที่มีผู้ติดเชื้อและผู้ที่สัมผัสผู้เสี่ยงสูงแล้วเนี่ยปิดไปทั้งหมดนะสิบสามหมู่บ้านแปดตำบลในพื้นที่สามอำเภอทางผู้ว่าราชการจังหวัดปัตตานีครับประชุมเร่งด่วนนะครับเตรียมยกระดับมาตรการในการควบคุมและสกัดกั้นการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า นะครับ อะคุณผู้ชมเรื่องของโควิดต้องระวังเรื่องของวัคซีนหลายคนก็ เรียกว่าเป็นกังวลนะเอาอย่างนี้แล้วกันยิ่งตอนนี้มันมีประเด็นข่าวนี้คุณผู้ชมคุยกันมา

ส่วนช่วงนี้เดี๋ยวเราพักกันครู่เดียวนะครับ
ช่วงหน้าไปดูคลิปนี้หน่อย
แล้วตามล่าหาความจริงกันว่ามันเกิดอะไรขึ้น
คือเพจดังเขาแชร์คลิปนี้
บอกว่าเป็นการเปิดร้านปาร์ตี้ท้าโควิด
สะบัดจนลืมสกัดโควิด
เรื่องจริงของคลิปนี้เป็นอย่างไร
ตามต่อกันแบบชัดใน
คู่กัดสะบัดข่าว

ในช่วงสะบัดมุกกระตุกต่อมหายามบ่ายแบบนี้นะครับ
เพราะเราอยากเห็นคนไทยยิ้มได้นะครับ

จนเกิดคอติดตุ่มตุ่มติดตัว หัวติดหม้อครับ

ใครสนที่สุดไปดูกันครับ

โอ๊ยไอ้หนูทำไมคอไปติดสุ่มแบบนั้นได้ล่ะ

นชาติเองก็ยังสงสัยเหลือเกินว่าคอไปโผล่ตรงนั้นได้ยังไง
นั่งลงนั่งลง
แล้วน้องหนูอีกคนทำไมตุ่มติดตัวล่ะครับไหนไหน
ไหนลองลุกขึ้นหน่อยสิครับน้องหนู
โอ้ยลุกออกไม่ได้ซะด้วยครับ
ทำยังไงดีล่ะครับนี่อยู่นิ่งไปก่อนนะครับ
คุณพ่อกลัวโดนก้นลูกสาวนี่เองครับ

นั่งนั่งเยอะๆบันหยุดนั่งเยอะๆ เดี๋ยวเดี๋ยว
ตุ่มแตกแล้วคุณหนูออกมาได้แล้วครับ
ทีมงานอย่าลืมเซ็นเซอร์ให้น้องด้วยนะครับมันโป
เจ้าหนูเอ้ยเล่นสนจนหม้อติดหัวเห็นท่าจะเอาหม้อออกง่าย

งานนี้หม้อไม่ขาดหูก็ต้องไม่ขาดนะครับ
ตัดเลยครับ ตัดหม้อไม่ได้ตัดหัว
มีแต่คนมาให้กำลังใจครับทั้งแซวทั้งช่วย

เด็กน้อยเอ๋ยดื้อจนเป็นเรื่องเลยนะเรา
ต้องใช้เครื่องช่วยหายใจป่ะเนี่ยออกซิเจนมีป่ะเนี่ย

อยู่เฉยนะครับหม้อจะออกแล้วครับ

หม้อหนักกว่าจะถอดออกได้
อย่าไปใส่อีกนะครับ
ผู้ช่วยเก่งมากเลยครับไม่เป็นไรไม่เป็นไร
โอ้โหแบบนี้ต้องบอกว่าเจริญแน่นอนครับ
เพราะว่าเด็กสนคือเด็กฉลาด
ส่วนเด็กฉลาดจะทำให้ชาติเจริญ
ดูแล้วถ้าไม่หาไปหาหมอ

ชอบชอบทุกเรื่อง
คุณชนะมันโดนจิตโดนใจดิฉันมาก
เด็กเนี่ยวัยซุกสนกำลังชอบเรียนรู้

ติดสุ่มติดเหล้าติดโอ่งติดหม้อ

แต่คุณผู้ชมคุณชนะติดอ่างค่ะ
คือคงจะพูดแบบติดขัดละมั้ง

เหมือนนชาติที่ไม่ไปหาหมอนี่ใช่ไหม

ใช่ใช่ นี่ไงติดอ่างของแท้
หากับนาชาติได้ทุกวันแบบนี้นะ
แต่ว่าเห็นเด็กเขาไปซ่อนแอบ

เจ้าตัวนี้ก็สนไม่แพ้กันค่ะ
มันไปซ่อนแอบไปพรางตัวอยู่ที่ไหน

เจ้าแมวคงถามเจ้าหนูอยู่ไหน

หนูซ่อนอยู่ข้างบนนี่ไง

ห้อยต่องแต่งหนูซ่อนอยู่
มันคือใบไม้แห่งชีวิตจริงนะ
หากว่ามันร่วงหล่นออกมา
ตายอย่างเดียวครับมีตั้งสองตัวรอเล่นอยู่เลย
โอ้โหแสดงว่าพรางได้แนบเนียนนะ
แม้แต่แมวยังจับไม่ได้ยังจับสังเกตไม่ได้
หนูชอบซ่อนอย่างนี้แหละ

ซ่อนซ่อนซ่อนเพราะอะไรรู้ไหมเดี๋ยวโดนจับได้

ไม่เคยเคยแต่โดนจับได้ โดนจับได้ว่าเลี้ยงหนู

คุณผู้ชมช้างบุกฮะ
เอาลงไปลง
ลงไปแล้ว อ้าวอ้าวยังไงเนี่ย

ก็ดูเขาสิคนที่ถ่ายคลิปเขาก็บอกว่าเอาจะเอายังไงจะกินอะไรฮะจะเข้าห้องน้ำเหรอหรือ จะยังไง คิดดูแล้วกันถ้าช้างมันเข้าห้องน้ำคนห้องน้ำแตกนะครับ แต่ ให้ดูแบบนี้เนี่ยเพราะว่าช้าง เฮ้ย เออ เข้า ตรงไหนก็แตกตรงนั้นแหละ
มันบุกเข้ามาจริงนี่คือเหตุการณ์จริงที่เกิดขึ้นนะครับคุณผู้ชมครับ
กลางดึกวันที่ ยี่สิบเจ็ด มิถุนาตอนสามทุ่ม
ใช่แล้วล่ะครับคือเรื่องของเรื่องคนที่ถ่ายคลิปนี้เอาไว้นะครับ
เขาเป็นเจ้าหน้าที่ศูนย์ข้อมูลอนุรักษ์ช้างป่าแก่งกระจานที่จังหวัดประจวบคิริคัน
ก็เล่าอย่างที่คุณชีสาบอกแหละวันที่ยี่สิบเจ็ดมิถุนายนมาตอนตีสาม
ตีสามหรือสามทุ่มเอาดี โอ้สามทุ่มสิโทษทีโทษที ก็ชอบ
ก็เข้าใจผิดว่าเวลาตีสามบางทีผมก็ไปเจออะไรแบบนี้ไงตกใจ เอาเอางี้เอางี้เรื่องของเรื่อง คนถ่ายคลิปเขาบอกว่าเขานะฮะเดินเล่นเที่ยวใน นั่นแหละนั่นแหละ
ตลาดนัดย่านชุมชนเจ้าหน้าที่เนี่ยเขาก็ไปผลักดันช้างกลับคืนเข้าสู่ป่าใช่ไหม ใช้เวลานานอยู่พักหนึ่งแหละครับแล้วก็คิดว่ามันจะเข้าป่าไปแล้ว พอสี่ทุ่มครึ่งเท่า ใช้เวลานานนะสิ เป็นไง

มันไม่ได้มาแบบดุร้ายนะคุณชิสา มันมาแบบอารมณ์ดีดูคุยรู้เรื่องเดินดุย เป็นยังไง
อยู่ในบ้านแล้วมันทำอะไรรู้ไหม ไปกินอาหารแมวเฉยเลย ไปทำอะไร เดี๋ยวนะ ช้างกินอาหารแมว

จนหมดถุงก็เลยส่งเสียงออกมา แฟนเมียวแฟนเมียว เมียวเมียว ว่า เป็นช้าง ช้างพันแมวก็ไปกินอาหารแมว
ไงเออดินเร่งขนเร่งสีอะไรหรือเปล่าเนี่ย

ช้างไม่ได้ทำความเสียหายอะไรใด
นอกจากอาหารแมวที่กินไปหนึ่งถุง
บรรดาชาวเน็ตที่เขาเห็นเรื่องราวนี้

ประเด็นคือว่าเออคุยกันรู้เรื่อง
ถ้อยทีถ้อยอาศัยมาแบบอารมณ์ดีนะ
แต่บางคนเขาเชื่อว่าช้างมาถึงบ้านแล้วเนี่ย

ถามบ้านเลขที่เลยคุณชนะ
สถานที่ที่ตั้งก็คือเลขที่
ที่เก้าทับหนึ่งแอดแอด
อะไรมันแอดแอดคืออะไร เก้าทับหนึ่งแอดแอด

อย่างนี้ละกันคุณผู้ชม
เรื่องของความเชื่อก็ว่ากันไปแต่เรื่องของช้างป่าสัตว์ป่าเนี่ย
ถ้ามันมาโผล่ที่บ้านคุณรู้สึกไม่สบายใจ
คุณก็บอกเจ้าหน้าที่เขาเขาจะได้มาช่วยเนาะ

ใจเย็นดิฉันคงจะเป็นโรคติดอ่างมาจากคุณชนะ ค่อยเล่นค่อยเล่น

สัตว์ป่าแปลกมันมีมากมาย
คุณผู้ชมเคยเห็นเจ้าตัวนี้ไหมคะ?

สีมันแปลกตามากแล้วก็ไม่ใช่มาตัวเดียว

มันจะมีอะไรแปลกไปกว่านี้อีกไหมไปดูค่ะ
ไปดูตัวแรกก่อน

มันคืออะไรคุณชนะเอาช่วยบอกดิฉันหน่อย
นี่มัน มัน ค้างคาว มันคือ

ค้างคาวนี่ราคาก็จะถูกลงมาหน่อย

อย่าเพิ่งรีบค้างคืน ใจเย็นที่เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ค้างคาวคืน ค้างคาวมันถูก
หนึ่งสองสามร้อยห้าสิบ แล้วถ้าเกิดค้างคืน ค้างคืนห้าร้อยห้าสิบ

ไม่เป็นไรไปเรื่องของข้าวดีกว่าไป
อะไรของคุณ ผ่านไปผ่านไป
อย่างนี้คุณผู้ชมค้างคาวที่เห็นเห็นไหมคะ
มันมีสีส้มสีดำสลับกัน

ชาวบ้านที่เขาเห็นก็คือคนที่จังหวัดราชบุรีที่โพธารามนะคะ

ทีนี้ทีมงานคู่กัดสะบัดข่าวก็เลยเดินทางไปหาเลยบุกถึงบ้านเลยนะคะ
บ้านเลขที่สี่สิบสามหมู่เก้าตำบลบ้านคล้อง
เขาบอกว่าชาวบ้านกว่าสิบคนเนี่ย

ชั่งน้ำหนักคือแค่สิบกรัมเท่านั้นเอง

ถ้ากางปีกมันออกมาวัดขนาดความกว้างของมันแล้วได้ประมาณสักสิบห้าเซนเห็นจะได้

บ้านเขาก็ตะลึงบอกว่าไม่เคยเห็นค้างคาวแบบนี้
เคยเจอแต่ค้างคาวคืนละสาม
ก็จะเป็นมีแค่เตียง

เขาบอกว่าไม่เคยเห็นง่ายเหมือนกัน

ยังไงเขาบอกว่าเนี่ยเรียกว่าอึ่งกลายลายเลาะ
หรือเรียกสั้นเลยนะ อึ่งผี เขาบอกว่าเป็นสัตว์รูปร่างแปลกตา คือ
จะพบเฉพาะในพื้นที่ป่าอนุรักษ์ของเขตรักษาพันธ์สัตว์ป่า
นำมาเผยแพร่ครับนี่คืออึ่งกรายลายเลาะหรือว่าอึ่งผี
ลักษณะเด่นของมันดูดวงตาคุณเห็นดวงตาไหม
มันเป็นตาแดงอะเหมือน

มันไม่ได้เป็นโรคตาแดง เป็นธรรม ตามันจะแดงแบบนี้
หรือไม่ก็ส้มเหลืองวาวตามันจะปนหน่อยอุ้ยน่ากลัว
ผิวด้านหลังมีลายสีเข้มพื้นสีผิวเป็นสีเทา
เขาบอกว่าพบในมากในบริเวณผืนป่าและบริเวณใกล้ลำทานในป่าดิบแร้ง
หรือว่าปลาดิบเขา บนเขาก็เจอได้
เขาบอกว่าปัจจุบันนะปริมาณของมันลดลงจนใกล้ศูนย์พันแล้วคุณชิสาคุณผู้ชมฮะ ค่ะ
เอามาให้ดูกันสัตว์แปลกบางคนไม่เคยเห็นบอกว่ามีจริงหรือเปล่า
มีจริงบอกเลยว่ามีจริงแล้วก็ใกล้ข่าวสีส้มอย่างนี้
แล้วก็กบลายพรางซึ่งลักษณะของมันเขาเรียกแบบนี้ว่าอึ้งผี
น่ากลัวดูตามันลายของมันใช่ไหมก็เป็นความแปลกคุณผู้ชม
ยังไงก็แล้วแต่นะถ้าเราไปเจอสัตว์พวกนี้เราก็อย่าไปทำร้ายมันแล้วกัน
แล้วก็อยู่ห่างดีกว่าเผื่อมันทำร้ายเราด้วยเหมือนกันนะคะ
ไปดูเรื่องราวของผัวเมียกันบ้างดีกว่าเรื่องของความรักเนี่ยผมชอบเล่าจริง
ผมไปเจอเรื่องราวของความรักยุคนี้สมัยนี้เขากำลังพูดถึงเรื่องของคนที่รักมาก
ก็คือคลั่งรัก ไปดูกันเลยว่าคนนี้เขารับบทคนคลั่งรักเขาทำยังไง

นี่ฮะนี่ฮะ ในเฟซบุ๊กนะมีคนไปโพสต์เอาไว้แล้วเขาแห่แชร์และแห่ชื่นชมเลย
ก็คือเฟซบุ๊คที่มีชื่อว่าจักรหัวหินแทททูเป็นร้านศักดิ์ชื่อดังในอำเภอหัวหินจังหวัดประจวบคิริขันธ์
เขาโพสต์ภาพคนมาศักดิ์อะ
ใช่นี่เขาศักดิ์เอาไว้ที่แขนคุณชิสาคุณเห็นไหม

ดิฉันเพ่งดูอยู่มันเหมือนทะเบียนสมรส
มันไม่ได้เหมือนธรรมดาแต่มันใช่เลย
คุณอุ้ยสักเอาไว้ที่แขนอย่างนี้เลยเหรอคะ
ใช่ครับเรียกได้ว่านี่มีทะเบียนสมรสถูกต้องตามกฎหมาย
อยู่ที่แขนเลย โอ้ยให้มันรู้ไป
และแน่นอนคุณผู้ชมแชร์นี้ถูกแชร์ออกไปมากมาย
ทีมงานคู่กัดสะบัดข่าวก็ไม่รอช้าสิคะ
ไปสืบส่อหาข้อมูลมาให้คุณผู้ชมได้ทราบกันนะคะ
จากการที่สอบถามจากทางร้านเนี่ยก็พบว่า
ผู้ที่มาศักดิ์ที่นี่นะคะเป็นนุ่มวัยกลางคน
เขามาคุยกับทางร้านก่อนว่าตัวเองเนี่ยอยากจะขอทะเบียนสมรสที่แขน
อยากจะให้ศักดิ์แบบนี้นะพอพูดแบบนี้ทางรัฐ
ตกใจอะไม่เคยมีใครมาขอให้ศักดิ์ทะเบียนสมรสที่แขนมาก่อนเลยคุณชนะ
เกิดจากท้องพ่อท้องแม่ก็ไม่เคยเห็นคุณพ่อบ้านที่ไหนทำแบบนี้เหมือนกัน

เอ้านี่ก็แหมแฟนสวยถูก

นี่เขาว่ากันว่าการศักดิ์ครั้งนี้ใช้เวลานานเลยนะ

โอ้โหไปตั้งแต่กี่โมงอะเนี่ย
เอาเป็นว่าศักดิ์ตั้งแต่หนึ่งทุ่มจนถึงตีหนึ่งเลย

เหมือนมากคุณชนะดูสิงานละเอียดมาก
นี่มีชื่อนี่ชัดเจน
อ่าคุณชิสาเห็นแบบนี้แล้วก็นะ

จะบอกเปล่าประกาศหน่อยหนุ่มคนนี้คือใคร
คือคุณเก่งนะคะชื่อคุณนันทวัฒน์อายุสามสิบสามปี
คุณเก่งบอกว่าจริงตัวเองชอบงานศักดิ์อยู่แล้วนะ
พอเข้าอินเทอร์เน็ตเข้าไปดูก็เห็น
คู่รักแต่ละคนเขามีวิธีการแสดงออกที่แตกต่างกันไป

แต่จะศักดิ์ทั้งทีธรรมดาได้ไงอะ
ทะเบียนสมรสนี้ไปเลยจะได้เห็นว่าหนึ่งเรามีคู่แล้ว
สองเวลาทะเลาะกันมีปัญหากัน
เอาแขนขวาขึ้นมาเลยถลกแขนเสื้อ
ดูสิทะเบียนสมรสเนี่ยบอกไว้เลยว่าเราแต่งงานกันอย่างถูกต้อง
เรียกว่านึกถึงวันดีร่วมกัน
นะก็เรียกได้ว่าทุกครั้งที่เห็นรอยสักเนี่ย
จะได้นึกถึงหน้าภรรยา เป็นอภิชาตสามี ใช่ค่ะ
ผู้ซึ่งยืนหนึ่งบนปรัฐพีแห่งนี้จริงผมยกมือไหว้เลย
ปรบมือให้เลย มั่นใจ เก่งนะสุดยอด ทำดีทำต่อไปค่ะคุณผู้ชมฮะไปดูอีกหนึ่งเรื่อง

หนูน้อยอายุสามขวบนะสามคนน้องน้อยสามคนเขาติดโควิดนะ
ก็ต้องไปกักตัวอยู่โรงพยาบาลเข้าใจสถานการณ์นะบางทีมันก็เบื่อ
มันก็เหงาเหมือนกันแต่ว่าพอคุณพยาบาลเปิดเพลงมัน
พยาบาลเปิดเพลงค่ะ เด็กออกกำลังกายใหญ่แล้วค่ะ
มีความสุขแฮปปี้หลั่นล้าเอาแม่กระหนุกด้วย
เปิดเพลงช้านะเด็กเต้นไม่ได้
โอ้ ร้อง เป็นทุก คนเพลงนี้ร้องเป็นทุกคนแรปเปอร์แรปเปอร์

ก็เอา นี่คือแบบสามคนแม่ลูก
คุณชิสาคุณรู้ไหม
เพลงนี้กำลังมาจริงเด็กทุกคน

ค่ะไม่ใช่แค่เด็กด้วย
วัยรุ่นผู้ใหญ่ทุกเพศทุกวัยหลายคนชอบ

อยู่กับพี่ลำบากนะหรือว่าน้องจะทน
อยู่กับพี่ลำบากนะหรือว่าน้องจะ

ไหมไม่ทนนะคะไม่ทนคุณนะคะ ไม่อยากจะทนคุณแล้ว

มันก็ตึงเครียดระดับหนึ่ง

ในการเปิดเพลงช่วงเวลาสี่โมงครึ่งของทุกวัน
เพื่อให้ผู้ป่วยได้ออกมาออกกำลังกาย
คุณพยาบาลที่ที่นี่เขาก็เปิด

เพลงทนเนี่ยดังมากแล้วเปิดเพลงนี้ปั๊บ
สามคนนี้อยู่นิ่งไม่ได้ เต้นอย่างนี้คือสิ่งที่ทำลงไปทั้งหมดทั้งมวลนะคุณผู้ชม ถูก
ให้เด็กเขามีความรู้สึกในใจก่อนว่ารู้สึกแบบว่ารู้สึกดีรู้สึกอบอุ่นรู้สึกปลอดภัย
แล้วเดี๋ยวเรื่องโรคภัยเนี่ยเดี๋ยวก็จะค่อยหายไปเอง
เขาเรียกว่าใจเป็นนายกลายเป็นบ่าวให้สุขภาพจิตดีก่อน
ผู้ปกครองหลายคนเขาจะได้สบายใจคือเด็กที่เป็นโควิดมี
แต่ส่วนใหญ่แล้วก็ส่วนใหญ่แทบจะร้อยเปอร์เซ็นต์หาย
ได้รับการดูแลดีนะคะซึ่งต้องบอกอย่างนี้ก่อนว่าแม่ลูกสี่คนนี้
เขาเป็นผู้ป่วยที่ไม่แสดงอาการจากคลัสเตอร์แพรปาคุระบุรี
ย้ายจากโรงพยาบาลมากักตัวที่โรงพยาบาลสนามตรงนี้แหละนะคะ
ก็คือที่อาคารยิมเนเซียมที่จังหวัดพังงาตั้งแต่วันที่ยี่สิบหกแล้วนะคะ
แล้วก็ต้องรายงานสถานการณ์นิดนึงนะที่โรงพยาบาลสนามอาคารยิมเนเซียม
ขององค์การบริหารส่วนจังหวัดพังงาตอนนี้มีผู้ป่วย ยี่สิบห้า ราย
เป็นผู้ชายสิบเจ็ดคนผู้หญิงห้าคนแล้วก็เด็กน้อยสามคนอ่าขอให้หายไวกันทุกคนนะคะ อะไปดูอีกหนึ่งเรื่องราวนะครับโอ้โหเห็นในโลกโซเชียลแล้วผมบอกงี้แล้วกัน ไม่สบายใจ คือเพทำไมคะ
ที่ชื่อว่าเจ๊ม้อยวีพลัส โพสต์ขอไปได้โพสต์ได้โพสต์เรื่องราวขึ้นมาแล้วก็ไปดูคลิปนี้กันหน่อยฮะ เนี่ยฮะเห็นไหมคือโพสต์นี้ขึ้นมานะ แล้วมีคลิปให้ได้ดูด้วยเนี่ยเป็นคลิปเรื่องของการ เจ๊อะไร ค่ะ
จัดงานปาร์ตี้ ใช่ครับคือเป็นคลิปที่เราได้เห็นนะฮะ เราก็ทำเบลอไว้อะเนาะ
ผู้ชายแล้วก็มีผู้หญิงอยู่ในงานนี้ด้วย
จัดงานปาร์ตี้ร่วมกัน
เปิดพงเปิดเพลงเต้นรำกัน

ผมก็ไม่ฟันทงลงไปนะเป็นเครื่องดื่มแบบไหนละกัน
อะในนี้ก็มีคนที่ใส่หน้ากากอนามัย

แต่ก็ไม่ได้ใส่อยู่ที่ปาก
ไปอยู่ตรงคางซะอย่างนั้น

แล้วก็เต้นกันแบบใกล้ชิดอย่างเงี้ยอืม
พอคลิปนี้ออกมาหลายคนไม่สบายใจเลยคุณชิสา

หลายคนเขาก็เขาก็รู้

ก็เลยมีการขอให้ข้อมูลทางโทรศัพท์แทน

ล่าสุดเนี่ยก็ตั้งวงแบบนี้อีกทั้งที่ตอนนี้
รัฐบาลประกาศห้ามแล้วถูกไหมสิบจังหวัดคุมเข้มนะคะ
ไปฟังเสียงเขาหน่อยละกันคุณผู้ชม
เปิดเพลงส่งเสียงดังรบกวนครับ
แล้วก็ปิดเช้า
ส่งผลกระทบต่อชาวคนที่อยู่แถวนี้ครับ
ซึ่งก็ไม่มีใครกล้าแจ้งหรืออะไร
มีคนมากหน้าหลายตาครับ
แล้วก็ส่งเสียงโวยวายบ้างทะเลาะกัน
ป้าบางทีเปิดเสียงดังเปิดเพลงเสียงดังอะไรอย่างนี้ครับ
และล่าสุดเนี่ยค่ะที่มันมีคลิปออกมา
เขาจัดวันเกิดกันเมื่อคืนนี้ค่ะเราได้ยินเสียงไหม
ก็ได้ยินอยู่นะครับ
คือเมื่อคืนนี้มันเหมือนคล้ายว่าเขามีประกาศ
ว่าไม่ให้นั่งร้านแล้วใช่เรามองว่ายังไงบ้าง
คือมันก็ไม่สมควรนะครับ
วันนี้มาเขาก็ปิดร้านหนีไปแล้วเพราะว่ามีคนเอาคลิปเอาอะไรไปแชร์
ใช่ครับแล้วก่อนหน้านี้ก็ เห็นมีตำรวจตำรวจมาอะไรอย่างเงี้ยครับ
อย่างนี้ละกันเราให้ความเป็นธรรมกับทั้งสองฝ่ายเนาะ
ทางฝั่งของร้านกันบ้างดีกว่า
คือเราพยายามสอบถามไปยังที่ทางร้านทีนี้ก็มีพนักงานในร้านเนี่ย
แต่ว่าหลังจากโควิดสิบเก้าระบาดก็เปิดเป็นร้านอาหารตามสั่งหน้าร้านแบบนี้
ส่วนคลิปที่มีการแชร์ผ่านเพจชื่อดังไปนะ ทางพนักงานนะ
พนักงานเขาบอกกับทีมข่าวเราว่าไม่เป็นความจริงเพราะเป็นคลิปเก่าเมื่อเดือนที่แล้วเขาว่าอย่างนั้นนะ
ส่วนเจ้าของร้านเนี่ยทางพนักงานบอกว่า
เจ้าของร้านกำลังไปให้ปากคำที่โรงพักอยู่ยังไม่สะดวกที่จะรับสาย
แล้วที่ผ่านมาก็เคยมีคนเนี่ยนะฮะในเพจเนี่ยเอายังไงอะ
เอาภาพที่แอบถ่ายภายในร้านมุมต่างก็ไปเปิดเผยไปเผยแพร่ด้วย
ลักษณะคือพนักงานพยายามบอกว่าเรื่องของเรื่องเป็นการดิสเครดิตเขา
เออก็ไม่รู้เหมือนกันว่าถ้าทำอย่างนั้นจะทำไปทำไมอ่าก็เป็นทางของพนักงานเขาบอกมา
ทีนี้ทีมข่าวเราพยายามติดต่อไปที่เจ้าของร้านนะโทรไปมือถือตามเบอร์ที่เรามี
แต่โทรไปยังไงก็ไม่มีคนรับนะแล้วก็ปิดร้านล็อกด้วยไม่มีใครเข้าไปได้นะ
ก็คือเราอยากจะคุยแหละอยากจะถามความจริงกับเขา
ยังไงก็ตามคุณผู้ชมถ้าเรามีความคืบหน้าเรื่องนี้ก็คงจะต้องนำมาเสนอกันไปในช่วงต่อไปนะ
เป็นประเด็นละเอียดอ่อนที่ตอนนี้หลายคนก็กังวลใจ
โดยเฉพาะชาวบ้านที่เขาอยู่ใกล้มามั่วสุมแบบนี้เดี๋ยวก็เกิดการแพร่ระบาดเกิดเป็นคลัสเตอร์
เพราะเป็นห่วงแหละไม่อยากให้ใครเป็นอะไรนะคะ

ถูกต้องแล้วเพราะว่าโควิดมันกระทบหลายคน
เรื่องอาชีพเรื่องกำลังใจ
อย่างหนุ่มคนนี้ค่ะกอดคอลูกสาวร้องไห้
แล้วก็ถ่ายคลิปบอกโอ้โหผมไม่มีกำลังใจสู้แล้วคุณชนะ
ไม่อยากจะอยู่แล้วอะไม่รู้จะอยู่ยังไง

ไปดูความคืบหน้าเรื่องนี้กันหน่อยนะคะ

นะครับ อยู่ต่อไม่ไหวแล้วผมหาคนเลี้ยงลูก อุปการะเด็ก
ขอโทษเถอะ ต้องบอกแบบนี้บางคนนะ
เขาไม่ไหวจริงก็คือไม่ไหวจริงนะ

ใช่ค่ะน้ำตาลูกผู้ชายไม่ได้ไหลมาง่ายนะคะ

เขาต้องแบกรับภาระต้องสู้ขนาดไหน
แล้วนี่คือกอดลูกร้องไห้ก็ร้องทั้งพ่อทั้งลูก
ฉันเองเป็นแม่เนี่ยดิฉันก็สัมผัสได้ถึงความรู้สึก

ผู้ชายคนนี้นะคะคือคุณชัยวัดทองมีอายุสามสิบสามปีค่ะ
ปัจจุบันเป็นพ่อค้าขายหมึกแดดเดียว
อยู่ที่อำเภอวังน้อยจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ครับ
ร้องไห้อัดคลิปเล่าเรื่องราวให้ฟัง
ว่าชีวิตลำบากขนาดไหน
พร้อมทั้งหาคนมารับเลี้ยงลูกสาวของตัวเองด้วย
ขนาดนั้นเลยนะ คือเหมือนกับตัวเองจะลาโลกแล้วอะอยู่ไม่ไหวแล้วอะ

แล้วก็บอกว่าลูกสาวสองคนของตัวเองเนี่ยเรียนเก่งนะ

พูดแบบนี้โอ้โหคุณคิดดูลูกจะรู้สึกยังไงอะคะ
แล้วก็คนที่ชมคลิปอยู่เนี่ยก็เรียกว่าเห็นใจกันทั้งหมดเลยนะ
คือคนที่เขาเห็นคลิปก็บอกว่าเห็นตั้งแต่เมื่อคืนแล้วล่ะแล้ว
หลายคนก็ส่งข้อความคอมเมนต์ให้กำลังใจ

โทรไปหาคุณชายวัดบอกให้ใจเย็น
นึกถึงหน้าลูกไว้เยอะ
เอาล่ะกำลังใจมากันเยอะแบบนี้
สุดท้ายคุณชัยวัดเข้มแข็งขึ้น

ก็เลยทราบว่าจริงแล้วคุณชัยวัดเนี่ยก่อนหน้านี้
เป็นพนักงานขับรถขนส่ง
แต่ว่าด้วยปัญหาเรื่องสุขภาพโรคประจำตัว
เบาหวานความดันนะคะก็เลยต้องออกจากงาน

มาลงทุนขายหมึกแดดเดียว

เพราะว่าตัวเองชอบอยู่แล้วก็เลยเอามาขาย
พอขายได้อาทิตย์หนึ่งโควิดมาคุณชนะ
คนซื้อก็ไม่มีสต๊อกที่ซื้อเอาไว้ก็เริ่มเน่าเสีย
แต่ค่าใช้จ่ายสิมันไม่ได้เน่าเสียไปด้วย
มันยังต้องจ่ายทุกวีทุกวันเขาก็เลยเครียด

ใครที่ดูข่าวนี้อยู่หรือว่าดูคลิปนี้เมื่อคืนไปแล้ว
คุณอยากให้กำลังใจเขาคุณอยากช่วยเขา
นี่เลยไปลองอุดหนุนหมึกแดดเดียวของพี่ชัยวัด
หมายเลขโทรศัพท์เราขึ้นให้แล้ว
ร่วมด้วยช่วยกันไม่ใช่คุณคุณชัยวัดคนเดียว
หลายคนนะยังต้องการกำลังใจแบบนี้นะครับ

เพราะฉะนั้นไปดูกันหน่อยเขาบอกว่ามาแล้วมาแล้ว

นี่ จำได้ไหมล่ะ

นี่พอเจ้าแม่ได้มานะเท่านั้นแหละ

แล้วแม่น้ำหนึ่งเขาพูดอะไรหรือเปล่า
พูดสิ เธอก็พูดแล้วก็ชี้ ตัวนี้
แต่ผมก็ไม่กล้าพูดตามที่เธอพูด
แล้วก็ไม่กล้าชี้ตามที่เธอชี้
เธอพูดแค่ว่าเอางี้ละกัน
ล็อกดาวน์ได้แต่อย่าล็อกจุดจุดก็พอ

รู้กับเธอว่าจุดคืออะไรก็แล้วแต่
ผมบอกแบบนี้คนรู้ก็รู้
คนไม่รู้ ไม่รู้แหละดีแล้ว ก็

แต่ทุกครั้งที่เธอไลฟ์สดผ่านเฟซบุ๊กเนี่ยคนดูเยอะมาก
ก็เป็นความเชื่อเนาะ แต่ก็อย่าไป ลงทุนเยอะพูดตรง แสนนึงอะ
ทุกการลงทุนมีความเสี่ยงครับคุณผู้ชมครับ ค่ะ

ช่วงหน้ามาแน่คุณผู้ชม
เมื่อพ่อและลูกหนีเที่ยว
ตัวแม่เนี่ยค่ะจะจัดการยังไง
แล้วก็ห้าตามต่อกันแบบชัดช่วงหน้าใน
คู่กัดสะบัดข่าว
กลับมายืดเส้นยืดสายกับคู่กัดสะบัดข่าว
แล้วตอนนี้ต้อนรับแขกรับเชิญของเราค่ะพี่ปุ้ยพี่มนต์วัน

สวัสดีลูกคิดถึงลูกมากเลยคุณผู้ชมด้วยค่ะ

แม่อยากฟังข่าวที่ลูกเล่ามากกว่า
เรื่องราวต่อจากนี้เป็นเรื่องราวของคุณสามี
ไปเที่ยวกับคุณลูกแล้วกลับช้า
แบบนี้คุณแม่บ้านอยู่เฉยไม่ได้ต้องตามจับให้ได้คาหนังคาเขา อืม

ตัวเองด้วย แม่ด่าแน่
ป๊าป๊าเข้าไปส่องก่อนเลย หนูตามไปทีหลังดีกว่า
มีไหมป๊าป๊าใช่ใช่ไหม
หยดอะ โอ้ย
จับได้แบบคาหนังคาเขา
นี่นี่อยู่ไหนอยู่ไหนแม่อยู่ไหนแม่อยู่
อยู่ไหนหลบให้ดีหลบให้ดีเดี๋ยวเจอแม่เดี๋ยวแม่ด่า
พ่อไปก่อนเลยพ่อไปส่องดูก่อน นี่ส่องข้างใต้บ้าง

นี่อย่ามองตาได้ไหมถ้าเธอไม่แคร์
ขอบคุณคุณผู้ชมด้วยที่ติดตามกันมาตลอดหนึ่งชั่วโมงเรา
ด้วยภาพของครอบครัวแมวสุดน่ารักค่ะ
เดี๋ยวไปเจอกับข่าวเย็นไทยรัฐพี่ปุ้ย

พี่บังพี่บังพี่บังพี่เบิร์ต
พี่เบิร์ตกับพี่กระเตนอุ่น เจอกันนะสวัสดีครับ รีบไปดูรีบไปดู สวัสดีค่ะพี่เบิร์ต
พี่บางพี่เบิร์ท
โปรดติดตามตอนต่อไป